ประชาชนชาวไทยที่ไปร่วมเฝ้าทุลอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ต้องบอกว่าหลายคนไม่ค่อยบ่นร้อนกันนะคะ
เพราะว่าทางกระทรวงอุตสาหกรรมเขามีการนำเอาเครื่องพ่นหมอกพ่นไอน้ำแบบนี้ค่ะ
ติดตั้งไว้มีทั้งหมด ห้าร้อย เครื่องกันเพื่อช่วยคลายความร้อน
หลังจากเสร็จงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษแล้ว
กระทรวงอุตสาหกรรมก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในเชิงสาธารณะต่อไปนะคะ
นายสุรพลชามาศรองประหลัดกระทรวงอุตสาหกรรมบอกว่า
หลังจากเสร็จสิ้นงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
กระทรวงอุตสาหกรรมจะนำเครื่องพ่นหมอกไอน้ำทั้งห้าร้อยเครื่องนี้
ไปใช้งานให้เกิดประโยชน์กับประชาชนต่อไป
ก็จะมีการส่งมอบให้กรทมเอาไปติดตั้งในสวนสาธารณะ
เพิ่มความชุ่มชื้นลดอุณหภูมิและฝุ่นละอองในอากาศให้กับประชาชน
รวมถึงเป็นการฉีดไอน้ำเพื่อเป็นอาหารแก่ต้นไม้ในสวนของกรทม.
ให้มีความชุ่มชื้นตลอดเวลาด้วยค่ะ
ล่าสุดทางบริษัทขนส่งหรือบขสก็มีการติดต่อขอรับการสนับสนุนเครื่องนี้ ยี่สิบ เครื่องนะคะ
จะเอาไปพ่นหมอกไอน้ำลดอุณหภูมิความร้อนให้กับประชาชนแล้วก็ผู้โดยสาร
ที่เดินทางมาใช้บริการของบริษัทขนส่งเวลาเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดหรือว่าภูมิลำเนาค่ะ
นอกจากนี้กระทรวงอุตสาหกรรมยังมีการจัดทำโครงการเครื่องต้นแบบขจัดมลพิษทางอากาศ
เนื่องจากปัญหามลพิษทางอากาศ
ก็ถือเป็นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี
และร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงห่วงใยการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศให้กับประชาชน
ก็เป็นการลดความหนาแน่นของฝุ่นละอองจากการก่อสร้าง
แล้วก็ควันจากเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ
โดยจะดำเนินโครงการในพื้นที่ที่ประสบปัญหามลพิษทางอากาศ
เกิดจากฝุ่นละอองเช่นบริเวณสถานที่ก่อสร้าง
โครงการใหญ่ในกรุงเทพบริเวณป้ายรถเมย์ในเขตกรทม
ที่มีมลพิษทางอากาศหนาแน่น
โดยเครื่องพ่นหมอกไอน้ำที่กระทรวงอุตสาหกรรมเขาจัดสร้างขึ้นมาเนี่ย
มันมีกำลังการบำบัดอากาศเสียได้มากกว่าตัวเดิมถึงสองเท่าเลยนะคะ
พอสร้างเสร็จแล้วก็จะส่งขึ้นไปช่วยชาวบ้าน

ตอนนี้ภาคเหนือต้องบอกว่าอ่วมเลยค่ะ
ฝุ่นละองละอองอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งไปทั้งเชียงใหม่แล้วก็แม่ฮ่องสอนด้วย เพราะว่าตรงนี้ก็มีเผาป่าเยอะเหมือนกัน ส่วนกิจกรรมโรงทานอิ่มอุ่นของการรถไฟแห่งประเทศไทยหนึ่งในโครงการที่จัด
เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่สี่พฤษภาคมเนี่ยนะคะ
มีการแจกอาหารกล่องให้กับประชาชนที่มาร่วมงานพระราชพิธี
ซึ่งประชาชนก็เข้ารับอาหารกันอย่างคึกคักเลยนะคะ
โดยกิจกรรมโรงทานอิ่มอุ่นจะมีขึ้นวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ
เริ่มแจกอาหารกล่องตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งไปจนถึงบ่ายโมงตรงที่สถานีหัวลำโพง
ใครที่สนใจจะไปรับอาหารกล่องแนะนำเลยนะคะว่าเข้าไปรับบัตรคิวก่อนหกโมง
โอ้โหเริ่มแจกสิบเอ็ดโมงครึ่งนะแต่ให้เข้าไปรับบัตรคิวตั้งแต่หกโมงนะคะ
เพราะตลอดสองวันที่ผ่านมาประเมินแล้วเนี่ยใครที่มาแปดโมงเนี่ยอดหมดเลยเพราะว่าคิวเต็มค่ะ